คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปเห็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกค่ะ
หลังจากทำพิธีชาปนกิจศพเสร็จเรียบร้อย
ปรากฏว่ามีชิ้นส่วนกระดูกอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะ

เพราะว่าที่กระโหลกศีรษะชิ้นส่วนตรงนี้มันมีตัวเลขคุณภาคภูมิ

และแปลกมากว่ามีตัวเลขปรากฏอยู่บนกระดูกได้ยังไง
แต่ผู้ที่โพสต์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวเลขเนี้ย
ตรงกับวันเกิดและวันตายของผู้เสียชีวิต
ก็เลยมองว่าอาจจะกลับไปบนสวรรค์แล้ว
ไปเป็นเทวดาแล้วชะตาลิขิตเอาไว้แล้วว่าต้องเกิดและต้องเสียชีวิตวันนี้

เนี่ยค่ะภาพนี้ที่เขาโพสต์เอาไว้

เดี๋ยวจะมีชัดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่นะคะ

น่าจะเป็นเลขที่มันเกิดขึ้นมาเองในกระโหลกมนุษย์
พอเผาแล้วมันก็ปรากฏแบบนี้ขึ้นมา
เราก็พยายามหาคำตอบให้ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดศรีกัน
ถนนสงประพาดอนเมืองกรุงเทพนะคะหกสิงหาคม
เป็นวันที่เก็บกระดูกของผู้เสียชีวิต
คนในครอบครัวเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงมีตัวเลขอยู่แบบนี้
ผู้เสียชีวิตคือนายสถาพรพรแสนอายุยี่สิบ
เป็นอดีตทหารเกณฑ์ทำอาชีพโฟร์แมน
เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
เสียชีวิตวันอาทิตย์หนึ่งสิงหาคมสองพันห้า
ครอบครัวนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารเมื่อวันอาทิตย์ที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
คือทั้งสามวันนะคะทั้งวันเกิดวันเสียชีวิต
วันที่นำเท่ากระดูกไปลอยอังคารตรงกับวันพระทั้งหมดเลยนะคะ ครับ
สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะตัวผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปบนถนนสายสามเลียบรันเวย์สุวรรณภูมิขาออกบางนาตราด
จังหวัดสมุทรปราการ แล้วไปชนท้ายรถเก๋งที่ขับอยู่ไหลทาง นี่ตรง
นี่ค่ะตามภาพนี้เลย นี่เป็นภาพของกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
แล้วร่างคือกระเด็นเลยนะคะกระเด็นตกมาที่หน้ารถตู้ที่ขับอยู่เลนซ้าย
ต้องขออภัยต้องทำภาพแบบนี้คือมันเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่มันมีความสูญเสียนะคะ
ถูกทับอะค่ะถูกทับ รถที่เขาขับมาทับแล้วก็เสียชีวิต
สภาพศพคือแขนขาหักหลายท่อนเลือดออกเยอะมากค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวบอกว่า ทีมข่าวก็พยายามสังเกต
ที่หน้าท้องของผู้เสียชีวิตมีศักดิ์ตัวเลขเอาไว้ด้วย
นี่ค่ะหนึ่งเก้าเก้าห้าเป็นปีคศปีคริสตศักราชนะคะ
ตรงกับปีพุทธศักราชเกิดของผู้เสียชีวิตคือ สองพันห้า
ก็เลยตั้งข้อสังเกตเรื่องตัวเลขเอาไว้แบบนี้ว่า
สงสัยผู้เสียชีวิตอาจจะมีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขหรือไม่
เพราะศักดิ์ตัวเลขเอาไว้แบบนี้ที่ท้องด้วยนะคะ
แต่ถ้าศักดิ์แบบนี้ที่ตามร่างกายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหม
แต่ที่ชิ้นส่วนกระดูกอันนี้แปลก
คือเผาไปแล้วตอนไปเก็บกระดูกเอ๊ะทำไมกระโหลกศีรษะ
ส่วนที่เป็นกระโหลกศีรษะมันถึงมีเลขแบบเป็นตอกแล้วมีภาษาอังกฤษด้วย
ใช่แล้วคำถามก็คือที่คนในครอบครัวบอกว่าตัวเลขบนชิ้นส่วนกระดูกเนี่ยค่ะ
เกี่ยวเนื่องกับตัวผู้เสียชีวิตหลายอย่างเดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสกันนะคะ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็คุยกับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณพ่อสมใจอายุห้าสิบหกก็เปิดโกรธใส่อัฐิของลูกชายให้ทีมข่าวดูเลยอะค่ะ
แล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็บอกว่านี่ไง ตัวเลขยังมีอยู่เลย
แล้วตัวเลขชัดมาก ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนในชีวิต
พระที่วัดยังงง ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ครับ
คือหลังจากทำพิธีชาปนกิจ มาถึงวันเก็บกระดูก
พระเป็นคนบอกนะคะพระท่านบอกว่าเจอเลขกับอักษรภาษาอังกฤษอยู่ที่กระดูก
พ่อบอกว่าพระท่านเป็นคนทักขึ้นมา แล้วก็ถามว่าลูกชายพ่อเคยผ่าตัดไหม
พ่อก็บอกว่าไม่มีไม่เคยไม่เคยมีประวัติผ่าตัด
แต่พอมีตัวเลขมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ที่กระดูกก็แปลกใจว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
พ่อก็พยายามที่จะไขปริศนานี้ว่าตัวเลขเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวเนื่องกับผู้เสียชีวิตอะไรยังไงบ้าง
คุณผู้ชมมาดูกัน ชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะของลูกชายค่ะ
พ่อบอกว่ามีตัวเลขคล้ายกับรหัสเห็นไหมคะด้านบนเลยศูนย์
ครอบครัวบอกว่าตัวเลขเหล่านี้ตรงกับวันเกิด สองสี่ ก็คือเกิดวันที่ ยี่สิบสี่
ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วเลขหนึ่งก็ตรงกับวันที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต คือวันที่หนึ่งสิงหาคม
ครอบครัวก็เลยยิ่งเชื่อว่าสงสัย
ฟ้าลิขิตมาแล้วว่าลูกชายจะต้องเกิดวันไหนต้องเสียชีวิตวันไหน
คือลิขิตแบบตอกต่อกระโหลกศีรษะมาแล้วเนี่ยหรอเป็นเลข

แต่อย่างที่พระท่านถามว่าลูกชายเคยผ่าตัดไหม
คือคนผ่าตัดเขาจะเขาจะมาสลักหรือว่าฝังตอกที่กระโหลกศีรษะไว้อย่างนี้เหรอตอนผ่าตัด
ก็ไม่แน่ใจเราก็อยากหาคำตอบให้คุณผู้ชมแหละ
แต่คุณพ่อให้ข้อมูลแบบนี้จริงคุณพ่อบอกว่า
ตามความเชื่อโบราณนะคะคนที่หมดอายุไขกระดูกจะเป็นสีขาว
แต่คนที่ยังไม่หมดอายุไขแล้วเสียชีวิตกระดูกจะเป็นสีดำ
แต่กระดูกลูกชายพ่อเป็นสีขาวก็คงจะหมดอายุไขแล้วจริง
แล้วตัวเลขยิ่งตรงแบบนี้ตรงกับวันเกิดตรงกับวันตาย
เหมือนกับว่าต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างหรือเปล่า

ก็คือเนี่ยวันเกิดนี่คือวันตายของเขาแบบนี้ค่ะ

แล้วก็รอญาติโยมพ่อแม่ไป
ท่านก็เก็บไว้แล้วก็จะมีชิ้นนี้ที่มันไม่ปกติท่านก็ถือไว้รอ
ท่านก็กวักมือรีบกวักมือใหญ่เลยให้โยมพ่อโยมแม่ขึ้นไป
ท่านถามคำแรกว่าเออโยมลูกชายเคยผ่าตัดเรื่องเกี่ยวกับกระดูกไหม
ผมก็พ่อก็พูดไปตามความจริงแหละเนอะไม่เคยครับ ไม่เคยเลย
เขาไม่เคยนอนโรงพยาบาลอะไรเลย
ตั้งแต่เล็กเขาก็แค่เป็นไข้ธรรมดาแค่นั้นไข้เลือดออกเมื่อเรียนอยู่ปหนึ่งหรือปสองแค่นั้นแหละ
ถ้าพ่อจำไม่ผิดอะนะมันก็นานแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มี
ไม่นอนโรงพยาบาลให้พ่อแม่มานั่งเฝ้าอะไรไม่มีสักอย่างเลยไม่มีเลยลูก
ในความคิดของพ่อนะ พ่อก็คิดว่า อืม แล้วก็จะสื่อให้เรารู้ว่าเออเขามาแค่นี้อย่างนี้อย่างนี้นะพ่อผมไปอย่างนี้อย่างนี้นะวันเดือนปีเกิดผมอย่างนี้เขากำหนดให้ผมแค่นี้หรือเปล่า
พ่อก็คิดไปทางที่ให้ลูกเขาสบายใจแล้วพ่อก็จะได้สบายใจขึ้นไม่ต้องเป็นกังวล
ว่าเป็นกระดูก ใช่เป็นโลหะอะไรก็นี่แหละพ่อรับได้หมดถ้าใช่หรือไม่ใช่พ่อก็รับได้หมด
คุณพ่อก็บอกว่าหลังจากลูกชายเสียชีวิตนะคะ ลูกชายก็ไม่เคยมาเข้าฝันไม่เคยมาหาไม่อะไรเลยนะ แต่ภรรยากับลูกสาวอีกสองคนสัมผัสได้ ว่าลูกมาหา ครับ เหรอฮะ
พี่สาวค่ะนางสาวภูสนิสาบอกว่าตกใจนะคะที่เห็นตัวเลขที่ชิ้นส่วนกระดูกแบบนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นชิ้นส่วนนาฬิกา ไม่คิดว่าเป็นกระดูกด้วยซ้ำ อ่า อ่า
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะคิดว่าโอ้ไม่ใช่หรอกมั้งกระดูกอะ แต่ทำไมรู้ไหม พระลูกวัดกับสัปเหร่อบอกว่าไม่ใช่นาฬิกาเอานาฬิกาออกไปแล้ว ไม่ใช่นาฬิกาน่าจะเป็นกระดูก ไม่ใช่เขาบอกแบบนี้ ครับ อ่า ไม่ใช่เศษพลาสติกแน่นอน อืม
พอดูตัวเลขแล้วมันโอ้โหยิ่งตรงกับวันเกิดตรงกับวันเสียชีวิตก็เลยเชื่อว่าน้องชายอาจจะต้องการมาสื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วก็หลังน้องชายเสียไปเนี่ยค่ะน้องเหมือนกับยังวนเวียนอยู่ในบ้านด้วยความเป็นห่วงเพราะบางทีก็เห็นเงาดำๆยืนมองพอหันกลับไปอ้าวไม่เจอใครละก็เลย ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่วิญญาณครับ
ของน้องชายหรือเปล่า น้องเขาไปดีแล้ว พอเราเอามาดูอะไรอย่างเงี้ยพิจารณาดู เลขที่มีอยู่ในนั้นน่ะมันไปสอดคล้องกันด้วยความบังเอิญเป็นวันเกิดเขาก็คือวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันเสียชีวิตก็วันที่หนึ่งเดือนแปด
ซึ่งมีความในในความรู้สึกของที่ผู้ที่สูญเสีย คือเราก็ดำดิ่งอยู่กับความสูญเสียเนาะพี่เนาะแล้ว
เราพอเราเจออะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นเครื่องแบบให้เราเตือนใจให้เราให้น้องสื่อว่าเขาอะอยากจะบอกกับครอบครัวว่าให้แบบ เอ่อให้เราอะเดินหน้าต่อไปให้เราแบบมีกำลังใจขึ้นไม่ใช่ว่ามาจมปักกับการเสียใจอยู่กับเขาเขาอาจจะเป็นอาจจะสื่อให้เราเห็นว่าเขาอะได้ไปดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ครอบครัวหนูอะมันมีกำลังใจ
ขึ้นมาจากการที่เราสูญเสียกระทันหันแล้วเสียใจอย่างมากอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ คุณผู้ชมสงสัยว่าตกลงแล้วสิ่งที่อยากรู้มากๆเลยว่าใช่ชิ้นส่วนกระดูกของผู้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็อยากรู้เหมือนกัน อนุญาตให้นำไปพิสูจน์นะคะ อนุญาครับอ่าใช่ไหม ครับ เหรอฮะ อ๋อ ตให้นำไปพิสูจน์ค่ะก็อยาก

อะไรหรือเปล่าส่วนในกระแสโซเชียลหรือคนที่เห็นเรื่องนี้แล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงเรื่องลวงโลกเนี่ยแม่บอกว่าก็ไปห้ามความคิดใครไม่ได้แม่บอกว่าลูกชายคนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยให้โชคแม่ถูกรางวัลตั้งแต่ลูกชายอายุ๘เดือนอ่ะครับจนอายุสองขวบกว่าแม่ก็ถูกลอตเตอรี่๓ตัวหลายใบมากเป็น๒๐ใบอ่ะคนใกล้ชิดก็ถูกได้เงินได้ตัวเลขจากลูกชายเนี่ยบ
มาก แม่บอกว่าก่อนจะท้องลูกชายคนนี้นะคะแม่ฝันว่าอุ้มพระพุทธรูปหลวงพ่อคูณสีดำองค์ใหญ่แล้วมีพระมาทักว่าลูกคนนี้จะให้โชคให้ลาภ อืม
มันเหมือนมีอะไรเขาเรียกหลวงพ่อมาเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราฝันตอนเราท้องเราฝันว่าเราอุ้มหลวงพ่อคูณ
แต่หลวงพ่อจับหัวเขาอย่างเงี้ก็บอกว่า
ไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ยสองปีครึ่งแม่รอรับโชคได้เลย
พอพูดอย่างนี้หลวงพ่อพูดอย่างนี้เลยจะจับหัวเขา
หลวงพ่อวัดกำแพงเหรอ ไม่ใช่ค่ะอันนี้สระบุรี
พอดีเขากำลังเข้าทำทำเกี่ยวกับตั้งสารพระภูมิค่ะ
เขาเลยเห็นเขาเขาก็เลยทักว่าแม่รอสองปีครึ่งนะแม่ได้โชคแน่นอน
แต่ที่แม่ได้ทุกวันนี้คือ ท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอฟังคำตอบด้วยกัน นะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้รับอนุญาตจากครอบครัวของผู้ตาย
ให้เอาชิ้นส่วนตรงเนี้ยไปให้อาจารย์ออสพิสูจน์ให้แล้วนะ
อาจารย์ออสพิสูจน์แล้วตกลงมันคืออะไรเดี๋ยวมาติดตามนะครับ
รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะครับ
ความสงสัยของครอบครัวหรือว่าท่านที่เห็นเหตุการณ์ก็แล้วแต่นะฮะที่นายสถาพรพรแสนพรแสน
ปนกิจแล้ววัดศรีกันเขตดอนเมืองเนี่ย
พระท่านบอกโอ้โหนิยมนี่กระดูกของผู้ตายเนี่ย
เคยผ่าตัดอะไรหรือเปล่าทางครอบครัวก็ตีความตัวเลขไปหลายอย่าง
แต่ก็สงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรนะครับ
เราไปทั้งที่วัด แล้วเอากระดูกตรงเนี้ยไปให้อาจารย์ออส
ไปคุยกับพระองค์อาจท่านเป็นพระลูกวัดศรีกันที่ดอนเมือง
วัดที่ทำพิธีชาปนกิจศพนายสถาพร แล้วคือพระที่บอกกับโยมพ่อโยมแม่ของผู้ตาย
ว่ากระดูกนี่ทำไมมีตัวเลขด้วย พระองค์อาจยืนยันว่าเป็นผู้ทำพิธีชาปนกิจ
ศพของนายสถาพรพรแสนวัยยี่สิบหกปีทุกขั้นตอนด้วยตัวเองทั้งสิ้น
ทั้งก่อนและหลังทำพิธีชาปนกิจ ยืนยันว่าได้ทำความสะอาดเตาเผาศพ สะอาดเรียบร้อย
ก่อนชาปนกิจไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรเลยอยู่ในเตาเผา
เหตุการณ์นี้ พระองค์อาจท่านบอกว่าท่านก็ยังงงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันแปลกมากไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย ถามสับปะเลอกับคนในวัด
หรือว่าญาตินะที่ติดต่อไปยังนิติเวศ แล้วก็นำศพมาเผาที่นี่เนี่ย
ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะใครเอาอะไรแปลกปลอมใส่ไปในศพหรือเปล่า
ทุกคนก็ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ พระองค์อาจท่านบอกว่า
หากมองด้วยตาเปล่านะสีของชิ้นส่วนกระดูกตรงนี้เนี่ยส่วนที่มีตัวเลขเนี่ย
คือสีมันเหมือนกระดูกมาก ท่านบอกสีมันเหมือนกระดูกมาก ค่ะ
แต่ท่านก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะใช่กระดูกหรือเปล่า
แต่ก็ยืนยันว่าทำความสะอาดเตาเผาเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมถามไปยันนิติเวศที่เขาเอาศพมาส่งวัดเลย
เขาก็ยืนยันว่าศพทำความสะอาดมาอย่างดีไม่มีอะไรแปลกปลอมแบบปนเปื้อนมากับศพ
หรือว่าในโรงศพอะไรเลยแต่ท่านก็บอกว่าเอาละในเมื่อทุกคนมีความแปลกใจเนี่ย
ก็ขอให้มองในมุมวิทยาศาสตร์กันแล้วกันไปหาคำตอบกันก่อน
เพิ่งมองในหลักของทางศัยศาสตร์
ก็งงว่าว่ามันมันเป็นกระดูกอะไร มันเป็นเศษอะไร
ตอนแรกมองมองว่าตอนแรกอัตมาก็มองคือเห็นตัวเลขก่อน
ก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นเศษอะไรทีนี้มาส่องดูส่องไปส่องมาเอ้า
มันดูแปลกเพราะดูจากรูปภัณฑ์แล้วมันในเรื่องของสี
มันก็คล้ายคล้ายกับพวกเศษที่มันมาจากในกองเดียวกัน
ตอนแรกอัตมาคิดว่าจะเป็นตัว ลาเบลห้อยคอไอ้ป้ายป้ายเหล็กห้อยคอ
ว่ามันจะหล่นลงไปหรือเปล่า ทีนี้ก็สอบถามทางพวกญาติญาติของคนตาย
เขาก็บอกว่าไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย
คือก็ไม่เคยเจอในเคสในกรณีลักษณะแบบนี้
แต่อยากให้ให้มองเป็นในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์มากกว่า
ในเรื่องของอิทธิฤทธิปฏิหารมากกว่า
เพราะว่าในเรื่องของพวกนี้คืออาจจะมีการตกหล่น
อาจจะมีป้ายหรืออะไรที่บรรจุลงไปในกระเป๋า ของคนตาย
ตกค้างอยู่มากกว่ามองมองให้เป็นรูปแบบนั้นมากกว่าในเรื่องของปฏิหาร
แสดงว่าหลวงพ่อที่วัดท่านก็ไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ท่านบอกว่าเออมันก็ดูคล้ายกระดูก
นี่นะฮะ ค่ะทีนี้เราหาคำตอบตามหลักวิทยาศาสตร์ให้นะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นำชิ้นส่วนที่ได้จากทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ไปให้อาจารย์ออสตรวจสอบดูหน่อย
รองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวใช้เครื่องนี้เลย
ระบุได้เลยว่าชิ้นส่วนที่เจอเป็นธาตุอะไร
เดี๋ยวจะชัดเลยละเอียดเลย ครับ
แต่ไม่เกินพรุ่งนี้นะ ใช่วันนี้ยังไม่รู้นะ อ๋อเหรอฮะ
แต่อาจารย์บอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวดูให้เบื้อง ต้น ความแตกต่างเรื่องสีเนี่ย ไม่ไม่ได้แตก
ก็เอาไปตรวจสอบดูนะคะสองชิ้นนะคะที่อยู่ในมืออาจารย์ออสนะคะ
ชิ้นแรกเป็นชิ้นส่วนกระดูกขนาดใหญ่ไม่มีตัวเลขปริศนาอะไร
ลักษณะสีขาวขุ่นมีรูพลุน
อาจารย์ออสบอกว่าชิ้นส่วนแรกน่าจะเป็นกระดูกแหละค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นขวามือที่มีตัวเลขอยู่ด้วยค่ะ
ดูด้วยตาเปล่าก็คือชิ้นส่วนนี้จะมีสีขาวขุ่นไม่มีรูพรุน
ชิ้นส่วนนี้แหละที่สำคัญว่าจะนำไปตรวจสอบว่าใช่กระดูกหรือเปล่า
เบื้องต้นสันนิษฐานว่า เป็นฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในเตาเผาหรือเปล่า อุ้ย
พอถูกความร้อนมันอาจจะหลุดร่อนออกมา
ถ้าเป็นฉนวนกันความร้อนจริงตัวเลขที่เห็นอยู่อาจจะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกวันที่ผลิตหรือล็อตที่ผลิตลักษณะประมาณนี้ค่ะอ่า

ถ้าเป็นตัว ฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในเตาเผา มันก็จะเป็นอีกธาตุหนึ่ง
ถ้าเป็นแคลเซียมเป็นกระดูกมันก็จะเป็นอีกธาตุหนึ่ง นะครับ

แต่ถ้าเป็นฉนวนกันความร้อน มันก็จะเป็นพวกไฟเบอร์กลาสที่อัดแน่น
ซึ่งถ้าเราดูในรูปเตาเผาเนี่ยนะครับ
เราจะเห็นว่า มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่จะเป็นฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในเตานะครับ

ซึ่งฉนวนกันความร้อนพวกนี้ในเมืองไทยจะไม่ค่อยมีขายนะครับ
ก็จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ นะฮะ
แล้วก็เขาก็จะ มีเขาเรียกอะไรมีบาร์โค้ดของเขานะครับเป็นตัวเลข
จะสังเกตว่าตัวเลขจะมีทั้งตัว P และตัว U เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ
ถ้าวิเคราะห์ให้เข้าตามหลักไสยศาสตร์นะก็คือว่าผีไทยไม่น่าจะเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่สมัยโน้น อาจารย์น็อตบอก

คือเราได้รับอนุญาตจากทางครอบครัวเรียบร้อยนะฮะใช่ค่ะ

ทางครอบครัวก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับก็เลยให้ มาสองชิ้นนะนะ
ชิ้นหนึ่งก็ที่อาจารย์ออสดูด้วยตาเปล่าคร่าวเนี่ยเดี๋ยวผลพรุ่งนี้ท่านผู้ชมมาตามต่อนะฮะ
คือบอกว่ามันมีรูพลุนดูแล้วเป็นกระดูกแน่กระดูกต้องมีรูพลุน
แต่นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวดูภาพใหญ่เมื่อสักครู่นี้หน่อยนะครับที่มีตัวเลขของสิ่งที่คาดว่าจะเป็นกระดูกชิ้นนี้มันจะเป็นรอยร้าวซะเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมรอยร้าวแบบแตก

มีรอยไหม้อยู่ตรงขอบขอบซ้ายมือด้วยนี่นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคืออะไรเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันแต่อาจารย์ออสบอกเป็นพวกฉนวนกันความร้อนของเตาเผาหรือเปล่า
เราก็เลยเอาลองถาม ท่านนี้หน่อย เผื่อท่านจะทราบ

หมอปลามือปราบสัมภเวสีนี่ครับทุกผู้ชมครับ หมอปลาบอกโอ้โหพอผมดูเนี่ยนะดูจากภาพเนี่ยฟันธงเลยว่าไม่ใช่หรอก
วิญญงวิญญาณอาถงอาถรรพ์อะไร นะแม้จะไม่ได้สัมผัสโดยตรงแต่ดูจากภาพก็ไม่มีความ รู้สึกแบบจะสื่อ
สัมผัสว่ามีวิญญาณอะไรเลย เชื่อว่ามันอาจจะเกิดจากการกระทำของคนก็ได้ นะฮะถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทาง
ฉนงฉนวนหรือว่าเศษวัสดุอะไรตกค้างเนี่ย อาจจะมีใครต้องการพยายามโยงเรื่องนี้ ไปเป็นเรื่อง

ผมว่าครอบครัวเนี้ย น่าจะมีความทุกข์ต่อไป เพื่อจะโยงไป

ใครเห็นนะครับ และใครเป็นคนเผานะฮะ แล้วเอามาให้ดูอะ มันก็น่ากลัวอยู่นะ
เรื่องพวกนี้เพราะมันแปลกเพราะฝีมือมนุษย์นี่แหละครับ
เป็นคนทำไม่ใช่ศัยศาสตร์ทำเพราะมนุษย์เราพยายามจะโยงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
เพราะเรื่องเหล่านี้มันหากินง่าย โดยเฉพาะคนที่เขามีความทุกข์
อันนี้หมอปลาตั้งข้อสังเกตนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปฟังผลจากอาจารย์ออสให้นะฮะทุกผู้ชมครับ